คุณผู้ชมฮะเรื่องของต่อหัวเสือเนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะ
เพราะว่าถ้ามันต่อยเราเราตายได้เลยนะ
นี่ครับบ้านหลังหนึ่งอยู่มีต่อหัวเสือมาทำรังรังใหญ่แบบนี้
แล้วคุณยายนั่งทานข้าวอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ถุนบ้าน
ปรากฏว่ามีต่อมาบินเวียนไปวนมา
ทีนี้คุณยายก็กลัวญาติของคุณยายก็กลัวเหมือนกัน
กลัวคุณยายจะถูกต่อหัวเสือมันต่อย
แล้วคุณยายอายุเก้าสิบกว่าแล้วนั่งกินข้าวอยู่ใกล้กับรังต่อหัวเสือประจำเลย
ทีนี้ต้องทำยังไงให้เจ้าหน้าที่มาจัดการใช่ไหม
หนึ่งก่อนญาติพาคุณยายย้ายไปอยู่บ้านอื่น
กล้าอยู่บ้านนี้นะบ้านนี้ไม่มีใครกล้าแล้วนะ
ทีนี้โทรแจ้งอบตโทรแจ้งเทศบาลเทศบาลมาเลย
และจะให้คุณผู้ชมดูนะวิธีการของเทศบาลในการกำจัดรังต่อหัวเสือ
เราเห็นแล้วเรายังกลัวเลย
กลัวว่าเจ้าหน้าที่จะถูกต่อยหรือเปล่า
ไปดูวิธีการกำจัดเขาหน่อยนะฮะ

โอ้โหมา ตอมเต็มเลย
โอ้โหคุณคุณเคยเห็นวิธีการไหมเนี่ยฟันฟัน
ฟันฉับเอารังต่อออกมาเนี่ยเรียกว่าต่อแตกรังเลย

คุณดูสิโอ้โหแตกแล้วแล้วมันบินวัดเลย

เดี๋ยวนะคือมันร่วงลงมาตรงนั้นพอดีอะ

แล้วพี่เจ้าหน้าที่จะต้องถูกต่อรุมขนาดนี้

หนานี่ยังไม่วายนะยังถูกต่อต่อยได้เลย
เจ้าหน้าที่เก่งมากนะคุณนะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสระบุรีนะฮะ

และต่อยทะลุเข้าไปเสื้อกันที่มันหนานะคุณ

จุดเนี่ย โอ้โหคือต่อมันไม่ได้บินเข้าไปในเสื้อได้นะมันต่อยตรงนั้นเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอายามาทาให้มาแต้มให้

เขาเหมือนทำงานกับต่อหัวเสืออะไรแบบนี้มานานแล้วนะ
แต่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะตอนที่รังมันถูกฟัน
แล้วก็ตกลงมาที่กระเช้าพี่เขาเอาเหมือนสเปรย์ในการฆ่าแมลง
ฉีดใส่เข้าไปแล้วสุดท้ายเนี่ยก็นี่ต้องพ่นไฟพ่นอะไรอีกนะ
ให้ต่อมันไปแล้วก็เอารังมันมานะครับ
เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วนะฮะก็นี่กำจัดรังต่อได้เรียบร้อย
เจ้าของบ้านบอกว่าสามวันก่อนมีคุณลุงมาบอกว่า

พอไปดูใกล้นะเห็นตัวสีเหลืองดำ

เพราะว่าแม่วัยเก้าสิบปีมักจะมานั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
อยู่ใกล้ต้นไม้ตรงนี้แล้วมีวันหนึ่งต่อมันบินมาตอมแม่แล้ว
กลัวว่าต่อหัวเสือมันจะทำร้ายแม่เขาให้นะฮะ
สุดท้ายเทศบาลมากำจัดได้นะ
ขอบคุณด้วยทั้งอบตทั้งกู้ภัยเลยนะฮะ

คุณก็ไม่เคยเห็นวิธีการแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าเกิดคนที่เขาแพ้พิษของมันแย่ อาการหนักได้นะคะ ตายได้